มาถึงเรื่องดราม่าบ้างค่ะคุณเคยไปเที่ยวที่ไหน แล้วจริง ๆ แล้วบางที่คุณคิงมีไหมที่เขาจะมีกฎว่า คุณห้ามเอาอาหารจากข้างนอกเข้าไปทาน ครับ
ก็หลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีกำหนดเวลาด้วยว่าให้สั่งอาหารได้ถึงภายในเวลากี่โมงเพราะครัวเขาจะปิด
ใช่ไหม ซึ่งส่วนมากอะโอเคเรายอมเราเข้าใจนะคะว่ามันจะมีบางรีสอร์ทบางที่นะคะที่เขาจะบอกว่าไม่ให้อาหารเข้ามา ให้คุณเนี่ยสั่งจากทางโรงแรมหรือทางรีสอร์ท แทน อืมครับ ครับ
แต่ทีนี้มันเกิดเป็นดราม่าเพราะอะไรที่นี่ค่ะ คนที่เขาไปพักที่เขาเป็นลูกค้า เขาบอกเขาก็เข้าใจกฎเขาเดินทางมาไกลมากเขาขอแอดมินแล้ว ว่าขอสั่งหมูกระทะไปกิน
แต่สุดท้ายมีคนดูแลรีสอร์ทมาแล้วชี้หน้าด่าเกิดโต้เถียงกันขนาดนี้เป็นยังไงลองดูค่ะ
พี่ต้องบอกว่าซื้อร้านของชำได้ โดยคุณห้ามซื้อหมูกระทะนะ ครับ คือ หิวข้าวอะจะให้ไปซื้อมาม่าขึ้นมากินใช่ไหม บินมาจากกรุงเทพขับรถมาสิบสามชั่วโมง
กินเองสิห้ามห้ามซื้อขึ้นมากินที่นี่ แล้วพี่ควร จะต่อว่าลูกค้าไหมทำไมพี่ไม่ต่อว่าแอด มิน แล้วหนูจะมาคืนละพันสอง ผ่อนอีกสองพันรวมกันสามพันกว่า คืออยากมาพักผ่อนไงพี่ คืนละสองพัน เข้าใจครับอยากพักผ่อนแต่เราก็มีกฎของเรา เราไม่ให้เอา มันควรจบตั้งแต่แบบอันอ่าแอดมิน
แล้ว ก็ไม่สบายใจเพราะว่าหนูนั่งเครื่องมา แล้วเราต้องมาเสีย

อืม

คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกขวัญหน่อยก็ได้
ว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรนะจะเข้าข้างฝั่งทางด้านของคนดูแลรีสอร์ทนี้
หรือจะเห็นใจลูกค้าอะยังไงลองบอกเราหน่อยอยากรู้นะ
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มีหลากหลายความคิดเห็นเลยของชาวเน็ต
เมื่อนักท่องเที่ยวคนนี้ค่ะกำลังยืนเถียงกับคนดูแลรีสอร์ท
อยู่ที่ไหนที่สปันบ่อเกลือที่จังหวัดน่านต่อหน้าตำรวจด้วยนะคะที่ต้องมาไกล่เกลี่ยค่ะ
นักท่องเที่ยวซื้อหมูกระทะมาจากข้างนอกเข้ามากิน
โดยเธอเนี่ยมีการโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะลูกค้ารายนี้
เธอก็บอกไว้แบบนี้ว่าเธอเข้าพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่สปันตอนสองทุ่มของวันที่สิบหกธันวาคม
เธอจองที่พักเอาไว้สองหลังอู้เธอโพสต์ยาวเลยคุณผู้ชม
ก่อนเข้าพักจริงทางที่พักเนี่ยรีสอร์ทเขาแจ้งกฎไว้แล้วว่า
นี่คุณอย่าเอาอาหารจากข้างนอกมาทานนะจึงสั่งอาหารก่อนสิบเจ็ดนาฬิกา
เธอก็เลยสั่งหมูกระทะเอาไว้ชุดละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองคนแล้วก็เพิ่มเสริมอีกหนึ่งชุด
แต่กินไปแล้วโอ้มันไม่อิ่มมันไม่พอก็เลยอะรู้กฎ
แต่ขออนุญาตก่อนละกันจะได้ไม่มีปัญหา ตัดสินใจขออนุญาตจากแอดมินแล้วขอสั่งอาหารเพิ่ม
ตอนแรกแอดมินไม่ยอมนะคะเพราะเธอบอกว่าอูแอดมินขอเถอะพี่
มาไกลมากเลยเหนื่อยกินไม่อิ่มแอดมินก็เลยอนุญาต
ให้ซื้อหมูกระทะมาได้อีกหนึ่งชุดจากข้างนอกต่อมาค่ะเขาบอกว่า
ผู้ดูแลมาเจอเข้าก็เลยมาชี้หน้าด่าว่าห้ามสั่งอาหารเข้ามา
คุณสั่งเข้ามาแบบนี้ผมเสียเปรียบคุณใช้แก๊สกระป๋องของที่พัก
เตาของที่พัก และเธอบอกว่าเธอพยายามที่จะชี้แจงว่า
เธอเนี่ยไปขออนุญาตมาแล้วอ่าทีนี้นะคะคุณผู้ชมคะ
แต่ผู้ดูแลบอกว่าไม่ได้รับสายจากแอดมิน
ไม่แน่ใจว่ามันไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการสื่อสารกันหรือเปล่า
หรือการประสานงานนะคะเธอก็เลยบอกว่าไม่รู้จะสั่งหมูกระทะมา
ไม่ได้รับสายจากแอดมินไม่รู้หรอกว่าคุณจะไปสั่งหมูกระทะจากข้างนอกมา
อะแล้วเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยอยากจะพูดคุยกับคนโพสต์คุณกวาง
คุณกวางเล่าแบบนี้บอกว่าเธอรู้เธอรู้กฎระเบียบของที่พักดี
แต่ในเมื่อมันกินอาหารไม่อิ่มให้ทำไง
อยากสั่งเพิ่มรีสอร์ทไม่มีก็ต้องขออนุญาตไปซื้อที่ร้านค้าในหมู่บ้านมาแทน
แล้วก็ขอก่อนแล้วขอแอดมินแล้ว
แต่อีกคนนึงที่เป็นคนดูแลรีสอร์ทกลับมาด่าโวยวายใส่อารมณ์
เธอบอกเธอพยายามเจรจากระทั่งบอกว่าขอจ่ายค่าแก๊สค่าเตาได้ไหม
แต่คนดูแลบอกไม่ยอมต่อว่าเธอเธอเลยเริ่มกลัวค่ะ
ก็เลยตัดสินใจกับเพื่อนโทรแจ้งตำรวจให้มาเคลียร์
แต่กลายเป็นก็เคลียร์ไม่ได้อีกนะ สุดท้ายย้ายออกจากที่พักที่รีสอร์ทแห่งนี้
เธอบอกจ่ายค่าห้องไปรวม สองพันเจ็ดร้อย บาทก็ต้องทิ้งไปเลยแหละไม่ได้อยู่ไม่ได้นอนละ
แล้วก็ไปหาห้องพักใหม่ในหมู่บ้านแทนนะคะ
ตอนนี้เธอเองก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมรีสอร์ทต้องมาชี้หน้าต่อว่ารุนแรง
จะชดให้ชดใช้อะไรให้ก็ไม่ยอมเอา
ถามว่าที่โพสต์ก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์
เพราะเธอมองว่าผู้ประกอบการรีสอร์ทมีกฎระเบียบแบบนี้
ก็ควรจะมีการอลุ่มอล่วยกันบ้าง
เพราะที่พักบางที่อยู่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยว
หาของกินก็ยากอยากจะให้ได้ซื้อออกมาจากข้างนอกได้บ้าง
ลองฟังเสียงเธอต่อค่ะ
ก็เดินขึ้นไปพอเสร็จแล้วปุ๊บพอเดินเข้าไปปุ๊บเขาก็เดินวกกลับลงมาอีก
แล้วก็เดินมาว่าเราอีกว่าแล้วมันยุติธรรมกับผมไหมแบบนี้
ใช่แต่ว่าท่าทางนี่คือ เกี่ยวกาดเลยนะ ไม่ไม่

พูดด้วยอารมณ์มีโทษะใช่
แล้วเราก็ผู้หญิงสามคนก็เลยแจ้งความตอนนั้นเลย

เจ้าหน้าที่ก็มาไก่เกลี่ยให้แล้วก็พาเราออกไปพักที่อื่นนะครับ
เราก็ไม่กล้าพักแล้วกลัวไปแล้ว คือผมว่าส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการสื่อสาร
และการตีความที่คลาดเคลื่อนกันและกันนั่นแหละฮะ
คือจริงตอนนี้เห็นว่าฝั่งนี้โพสต์ไป
ฝั่งนู้นก็รู้สึกไม่สบายใจก็เตรียมจะฟ้องเหมือนกัน
กลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าเป็นคดีความฟ้องกันไปฟ้องกันมา
เดี๋ยวมันจะอีลุงตุงนังลองดูแชทนี้นะครับคุณผู้ชม

เขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะตอนนี้ครัวเราปิดแล้ว
หมูแม่ครัวก็จะสไลด์ตามจำนวนที่แอดมินแจ้งไว้เท่านั้น

ต้องสั่งอาหารจะเอาหมูกระทะกี่ชุดภายในเวลากี่โมง

ให้ลูกค้าไปซื้อของจากข้างล่างขึ้นมาทานก็ได้ค่ะ

คือจากรีสอร์ทลงไปข้างล่างก็จะมีหมู่บ้านแล้วมีร้านชำ

ในมุมของแอดมินคงเข้าใจว่าร้านชำที่เขาจะไปซื้อมา
คงจะเป็นพวกขนมขบเคี้ยวขนมกระจุกกระจิ๊ก
อะไรบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรแบบนี้

ทางลูกค้าจะไปสั่งหมูกระทะจากร้านข้างล่างขึ้นมาเป็นเซตหนึ่ง
มันเลยอาจจะเป็นการตีความที่เข้าใจคลาดเคลื่อน

ไม่ได้ขยายความไงว่าห้ามซื้อหมูกระทะมากินเหมือนกันนะ
เพราะว่าไม่งั้นคุณต้องมาใช้เตาของเราแก๊สของเราไง
มันก็ใช้ทรัพยากรของรีสอร์ทของเราไง
ถ้าคุณไปซื้อแบบบะหมี่เอ่ยขนมกระจุกกระจิ๊กเอยมันก็ได้

เขาบอกว่าจริงแล้วไม่ได้อยากให้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะ
ติดใจอย่างเดียว ด่าทำไม ค่ะ
คือท่าทีที่มาชี้แจงคนคนนั้นที่มาเนี่ย
ลองดูคลิปตอนที่โวยวายหน่อยก็ได้ครับ

ถ้าวันนั้นคืนนั้นชี้แจงกันดีด้วยเหตุผล
อธิบายให้เคลียร์ว่าอ๋อแอดมินเขาตอบแบบนี้
ไม่ได้หมายความว่าจะไปซื้อหมูกระทะมากินได้

แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าต้องหอบข้าวหอบของไปนอนที่อื่นกลางดึก

เห็นว่าเป็นคนในพื้นที่นะแล้วพาเพื่อนจากกรุงเทพไปเที่ยว

พอไปแล้วมันเกิดดราม่าอยากจบดราม่า
ก็เดี๋ยวจะคุยกันอยู่ว่าจะเคลียร์กันได้ยังไงนะฮะ

แล้วตัวเธอเองเธอก็บอกไงว่าเธอพยายามจะชดใช้
จ่ายค่าแก๊สจ่ายค่านี่ให้แต่ทำไมถึงไม่ยอม
จุดนี้น่าจะอรุมอร่วยกันบ้างเธอก็บอกแบบนี้

มันกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วล่ะคุณคิง

เดี๋ยวรอดูการไกล่เกลี่ยเจรจานะฮะ